เพราะข่าวแรกนี้นะคะให้คุณผู้ชมดูหน่อยและถามคุณผู้
ชมว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไง
นะคะเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นักศึกษาหญิงคนหนึ่งนะคะ
เห็นว่าเป็นช่วงปิดเทอมก็อยากทำงานลักษณะทำงาน
พาร์ทไทม์อะค่ะ ได้เงินเล็กๆน้อยๆนะคะมาจ่ายค่า ค่ะ
เทอมเทอมหน้าเธอบอกแบบนี้นะคะแต่เธอบอกว่าหลังจากที่
สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ววันแรกที่เธอกำลังจะเข้าไป
ทำงานนะคะไปเจอพนักงานคนหนึ่งไม่ดีเลยอะค่ะไม่
หยิกหูเธอมาดึงแขนเธอ
มาดึงหน้ากากอนามัยที่หน้าเธอค่ะ

ถ่ายไว้หลังจากที่โดนแบบนี้ค่ะ

แล้วพี่มีสิทธิ์อะไรคะเมื่อกี้ดึงแมสหนูออก
พี่มีสิทธิ์อะไรมากระชากแขนหนู

หนูมาสมัครงานพี่มีสิทธิ์อะไรมากระชากแขนหนูมาดึงหูหนู
หนูยังไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่นะคะทำไมมาทำอย่างนี้กับหนูอะ
เธอถูกดึงแมสเธอถูกกระชากแขนเธอถูกดึงหู

ตอนที่โดนกระทำแบบนี้
เธอก็ไม่ทันได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วนะคะ
แต่เธอตัดสินใจว่าเนี่ยช่วงที่คุยกันเนี่ย
จะเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
คนที่สวมเสื้อสีแดงเนี่ยคนนี้ค่ะที่เดินมาหานี่แหละ
บอกว่าเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายเธอนะคะ
และน้องคนนี้น้องนักศึกษาคนนี้เขาก็เอาโพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์
ฝ่ายบุคคลนัดให้ไปสัมภาษณ์งานที่ร้านเธอก็ไปตามนัดนะคะ
คนในร้านบอกว่าไม่เห็นรู้เรื่องเลย

เมื่อเธอจะเอาไลน์ที่คุยกับฝ่ายบุคคลกับทางร้าน

เธอก็ดันลืมโทรศัพท์ไว้กับหลานที่พาเธอมาส่งด้วย
เธอก็เลยกลับไปรออยู่ที่ด้านนอก
บอกว่าเดี๋ยวขอเอาออกไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะ

ช่วงเวลานั่นแหละเริ่มแล้วค่ะ

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานในร้านตอบว่าไม่มีความพร้อมเลย
เธอก็เลยพูดออกไปว่างั้นไม่เป็นไรค่ะ
และหนูไม่สัมภาษณ์ก็ได้ค่ะไม่อยากให้มีคนมายืนด่าโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้
และหลังจากนั้นก็เกิดเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
หลังจากที่นักศึกษาหญิงโพสต์เรื่องนี้ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหทัวร์ลงเลยนะคะทัวร์ลงที่แรกที่ร้าน
ไม่ได้ไปกินอาหารนะคะลงไปด่าค่ะ
คนด่ากันเต็มเฟซบุ๊คของร้านเลยนะคะ
และล่าสุดนะคะวันนี้เองนางสาวภาวินีผู้เสียหายนะคะได้เดินทางเข้าแจ้งความ

เนื่องจากอยากจะได้กล้องวงจรปิดภายในร้าน
เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ

จะมาทำตำแหน่งไหนน่ะแบบว่าที่นี่เขาไม่ได้ทำเล่นๆนะหนูก็บอกว่าค่ะหนู

ก็เลยบอกว่ามันไม่มีนะทำตำแหน่งไหนก็ได้

น้องจะทำตำแหน่งไหนมันมีทั้งหน้าร้านมีทั้งในครัวมีทั้งเสิร์ฟ
หนูก็บอกว่าหนูบอกเอช อาร์ว่าหนูทำได้ทุกตำแหน่งค่ะหนูก็เลย

หนูไม่สัมภาษณ์แล้วก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนูกลับดีกว่าเพราะแล้วพี่เขาก็แบบว่าพูดแบบว่าเนี่ยเขาไม่ได้มาทำงานกัน
พี่หนูหนูก็เลยบอกว่าพี่พี่ใจเย็นแล้วพูดดีๆกับหนูก็ได้หนูแค่มาสัมภาษณ์งานเฉยพี่จะมาเหวี่ยงใส่หนูทำไมคะอะไร ฟัง
ความจากด้านของนางสาวภาวินี
แต่ว่าตอนนี้เองนะคะผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปที่ร้านแห่ง
งานใหญ่ขณะเดียวกันทางบริษัทที่ควบคุมร้านนี้
ได้ออกแถลงการผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
ทางบริษัทได้รับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว
พนักงานคนดังกล่าวเข้ามาปฏิบัติหน้าที่
เป็นพนักงานบริษัทได้ไม่นาน
ทางบริษัทมองว่าการกระทำของพนักงานคนนี้

จึงให้พนักงานคนดังกล่าวพ้นสภาพ
การเป็นพนักงานของทางบริษัทเรียบร้อยแล้วค่ะ